ส่วนความอยากมันขัดกับเคอร์ฟิลล์นะคะพูดถึงความอยากก็คือความอยากแอลกอฮอล
ว่าจะมีการผ่อนปลนซื้อขายได้เนี่ยนะคะแต่ว่าหลังเคอร์ฟิลล์ยังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะแต่มีวัยรุ่นค่ะสามคนที่มหาสารคามค่ะ
ไปเลยค่ะไปที่ร้านขายของชำด้วยความเมาแล้วก็น่าจะอยากกินอยากกินต่อเนี่ยนะคะ
ปากเหรอ เขาไปเขาไปเข้าไปงัดร้านแบบเนี้ย เขาปล่อยเพื่อนเขาไปนะ ค่ะ
ผู้ชายคนที่สวมเสื้อขาวเนี่ยนะคะไปงัดงัดงัดพยายามจะหาทางเข้าร้านเอา
อีกสองคนยืนรออยู่หน้าร้านเมาค่ะสภาพก็เป็นแบบนี้
รอเพื่อนเผื่อจะได้อะไรออกมาปฏิบัติการอยู่สามนาที
สรุปไม่ได้ของอะไรมานะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปแบบมือเปล่าค่ะ
นางวัฒนาทองชั้นเจ้าของร้านขายของชำจุดนี้เล่าให้ฟังว่า
เปิดร้านมายี่สิบปีแล้วก็มีการเอ่อหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
พอรัฐบาลประกาศพรกรฉุกเฉินแล้วก็มีเคอร์ฟิลล์ออกมา
รวมถึงมีคำสั่งห้ามขายเหล้า เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับร้านคุณป้ามาแล้วสี่ครั้ง
ฟังเสียงคุณป้าค่ะ เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มา ไหม สามสี่ครั้งแล้วค่ะ
เดี๋ยวเข้าข้างหลังบ้านเดี๋ยวเข้าข้างบน เดี๋ยวเข้าข้างบ้าน
แต่หลังบ้านเดี๋ยวนี้ปิดตายแล้วค่ะ อืม ไม่มีประตู ได้อะไรไปบ้างไหมครับ
ก่อนนั้น ก็มีแต่จะมาเอาเงินแต่ว่าเงินเราเก็บไว้ อืม
เข้าแบงค์ ครับ ทีนี้อยากฝากอะไรถึง วัยรุ่นกลุ่มนี้บ้างไหมฮะ?
ถึงเวลาก็ให้นอนเถอะอย่าไปกินเหล้าเมาสุราจ้ะ
มันผิดกฎหมายนะครับค่ะมันผิดกฎหมาย คุณป้าเจ้าของร้านบอกว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้วัยรุ่นสามคนไม่ได้อะไรไป
ยังไม่แจ้งความหรอกแต่ถ้ามาอีกและกล้องวงจรจับภาพได้อีก
เป็นคนกลุ่มเดิมนะ ถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอนค่ะ อดทนอดทน